คือทางทางคุณหมายอย่างอย่างเนี่ยอย่างชุมชนตรงตรงบ้านของน้องเอื้อกับคุณแม่เนี่ย

แมวเลี้ยงในบ้านแมวจงแมวจรแมวบ้านใครก็ไม่รู้
คือปัญหาอย่างนี้มันมันแก้ยังไงได้อะปัญหาของเพื่อนบ้าน
บ้านนี้ไม่ชอบสัตว์เลี้ยงบ้านนี้ชอบบ้านนี้ไม่ชอบ
เจอกันระหว่างซอยหลุดเข้ามาในบ้านเราอย่างนี้
คือต้องบอกก่อนว่าตรงนี้มันเป็นปัญหาที่มีมานานมากแล้วนะคะ
คือแก้ปัญหาไม่จบคือตรงที่ว่าต้องอยู่ต้องแจ้งกับคนเลี้ยง
ผู้ที่ที่รักแมวแล้วแบบ อาจจะนำแมวมาเลี้ยงพอเขาแก่ตัวหรือไม่สวย
อาจจะปล่อยปะละเลยทำให้เขาเกิดการไปผสมพันธุ์
คือถ้าไม่ได้ทำหมันไปผสมพันธุ์กับแมวจรอาจจะเป็นการแพร่กระจายไปไวมาก ค่ะ อ่า
ซึ่งตรงนี้ก็อยากจะฝากเตือน ประชาชนทุกคนที่ยังไม่เข้าใจเรื่องการเลี้ยงแมวระบบปิด

ใช่ค่ะคือเลี้ยงแมวระบบปิดไม่จำเป็นต้องเลี้ยงในกรง อย่างเดียวนะคะ
แต่อันนี้เขาบอกเขาเลี้ยงในบ้านในตัวบ้านเลยนะไม่ใช่ในรั้วบ้านนะในตัวบ้าน
แมวนี่คือเลี้ยงไม่จำเป็นต้องเลี้ยงในกรงแต่เลี้ยงในตัวบ้านได้เท่านั้นคือหมายถึงในตัวบ้านนะคะ
แต่ว่านอกบ้านลงรถเนี่ยที่ปล่อยแมวแมวเนี่ยสามารถเดินออกไปได้ ตัวเนี้ยจะไม่ไม่ใช่เป็นระบบปิดอะค่ะ คืออยากให้เลี้ยงเฉพาะในตัวบ้าน
กรณีของคุณคุณแม่เนาะกับน้องเนี่ยอยากจะให้คำนึงถึงเราอาจจะลืมปิดประตู ปิดประตูแล้วเขาเดินออกไป
หน้าต่างปิดหน้าต่างปิดประตูนี่คือในตัวบ้านระบบปิดคือแมวอะค่ะถ้าเลี้ยงระบบปิดก็คือในตัวบ้านเราหรือในกรง
แต่ละกรณีที่เขาหลุดออกไปแบบนี้พอเกิดความสูญเสียเกิดขึ้นแล้วมันแก้ไขอะไรไม่ได้
เราก็เลี้ยงในรั้วบ้านเราไง พื้นที่ว่างข้างบ้านโรงรถหน้าบ้าน
อันนั้นไม่ใช่ระบบปิด ถูกต้องค่ะถ้าเป็นโรงรถคุณบอกว่าเลี้ยงเลี้ยงในบ้านเรา
แต่เป็นโรงรถตัวนี้ไม่ถือว่าเป็นระบบปิดนะคะ อยู่ใน แต่ถ้าอยู่ในกรงแล้วอยู่แถวพื้นที่บริเวณบ้าน
อันนี้อันนี้ปิด ถ้าอยู่ในตัวบ้านเลย แม้ไม่ได้อยู่ในกรง ถูกต้องค่ะ ถูกต้อง ถูกต้อง
มีประตูหน้าต่างกั้นปิดแน่นหนาใช่ค่ะอันนี้ระบบปิดใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นประตูบ้านปิดแล้วแล้วมีลงรถแล้วมีรั้วอีกทีนึง
แล้วปล่อยแมวอยู่ตรงระแวกลงรถแล้วเขาสามารถเดินออกไปนอกรั้วได้อะไรได้
อย่างนี้ไม่เรียกว่าระบบปิดค่ะ ถูกต้อง อันนี้ไม่ปิด อันนี้รวมทั้งสุนัขด้วยไหมฮะ
สุนัขนี่คือต้องรวมนะคะสุนัขนี่ถ้าสมมติว่าเราเลี้ยงหน้าบ้านบ้านโรงรถ
เราเกิดปล่อยออกไปหลุดออกไปกัด ก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกจริง
จริงควรจะเลี้ยงแต่หมาเขาเลี้ยงไว้เฝ้าบ้านไงใช่ไหม
คือถ้าเราไปเลี้ยงอยู่ในตัวบ้านมันส่วนมาก คนส่วนมากแล้วเลี้ยงสุนัขก็เพื่อเฝ้าบ้าน คือ
ถูกต้องค่ะแต่ก็เราก็ต้องดูรั้วค่ะคือถ้าสุนัขเราดุกรณีที่สุนัขเราดุ
เกิดมีเด็กเดินผ่านมาหน้าบ้านเราปล่อยเราบอกว่าเราเลี้ยงเพื่อเฝ้าบ้าน
แต่ว่าเขาออกไปกัดคนอันนี้เราต้องมองอีกมุมนะคะ
ถ้าเขาออกไปกัดเราก็ต้องรับผิดชอบในส่วนนั้น
แต่ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงไว้เฝ้าบ้านแล้วมีรั้วรอบขอบชิด
แล้วเขาอยู่ภายในโรงรถเราเกิดมีโจรเข้าบ้านมาตอนคืน
งี้โอเคเราเลี้ยงไว้เพื่อดูแลบ้าน ก็ก็ช่วยได้ระดับหนึ่ง
แต่ก็ไม่ไม่แนะนำให้เลี้ยงแบบ สุนัขที่ดุแล้วปล่อยออกไปกัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือถ้าเลี้ยงสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะหมาและแมว
ส่วนมากจะเป็นเรื่องการปล่อยสุนัขออกไปหรือปล่อยแมวออกไป

ถ้ามันหนักหนาสาหัสก็คือผลที่มันออกมาเนี่ยมันไม่ได้ไปลงที่คนหรอก
ที่เจ้าของหรือว่าที่คนที่เขาเป็นเพื่อนบ้าน ตัวสัตว์เลี้ยงอะใช่ไหม ใช่ค่ะ เขาอาจจะโดนทำร้ายด้วย
เหมือนกรณีแบบนี้ ถูกต้องค่ะ
ที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุก
ประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป